อีกเรื่องหนึ่งก็เมาเหมือนกันฮะทีนี้เมาพอเมาได้ที่ปุ๊บเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ครับไปหน้าบ้านคู่อริไปด่าทอคู่อริเสียเสียหายหายนะฮะด่าไปถึงพ่อแม่เขาด้วยสุดท้ายคู่อริเนี่ยทนไม่ไหวนะครับไปเอาปืนมายิงจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระบี่นะฮะนะครับเอ่อที่สภ.ปลายพระยานะช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเขาได้รับ
นั้นยิงปืนใส่ผู้ตายหลายต่อหลายนัดผู้ตายก็พยายามวิ่งหนีนะครับนายปฏิยุทธ์นั้นวิ่งตามไปยิงซ้ำอีกหลายนัดนะจนสุดท้ายผู้ตายก็นอนแน่นิ่งแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตำรวจเนี่ยสอบสวนนายปฏิยุทธ์นะครับยอมรับผิดแล้วก็บอกว่า
ปมเหตุมาจากผู้ตายมาหาเรื่องฮะ

ด่าพ่อด่าแม่ด้วยตนก็เลยโมโหครับ
คว้าปืนยิงใส่แต่อ้างว่ายิงขู่นะฮะ
ส่วนเหตุที่ตายนั้นที่ผู้ตายตามมาด่าตนเนี่ยนะฮะ
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ครับเคยทะเลาะกันมาก่อน
ผู้ตายเนี่ยเคยด่าเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ของตนเสียงดังครับ
แล้วก็บานปลายตอนนั้นท้าทายกันมาแล้วรอบนึง
จนรุ่งเช้าที่ผ่านมาผู้ตายเมาแล้วก็ขี่รถมาหาเรื่องนะฮะ
จนสุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจยิงในที่สุดนะฮะ ด่าแม่พี่ ไปด่าแม่พี่เลยหน้าบ้าน ตอนนั้นเราก็เลยโมโหเลย

ไม่ ไม่มี ไม่

หน้าประตูครับ แต่ก็ไล่นัดใช่ไหม ไล่นัดไหม จำไม่ได้เหมือนกันครับ

ถ้าฟังจากที่คุณปฏิยุทธ์พูดก็บอกให้ยิงขู่นะนะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็มีคนตายเกิดขึ้นแน่นอนตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ใช่ค่ะ